คุณผู้ชมคะภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
วันนี้ก็เป็นภาพที่นายชะลอเกิดเทศนะคะ

เมื่อวานนี้ก็มีพิธีอุปสมบทช่วงเย็นค่ะ
มีเขาเรียกว่าเป็นลูกน้องเก่า
ตามมาร่วมงานมาเป็นจำนวนมากเลย
ฉายาที่ได้ก็คืออิสโรแปลว่าผู้มีอิสระค่ะ
ชะลอท่านบอกว่าจะถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ในชีวิตของท่านด้วยนะ
แล้วก็บ้านปลายชีวิตด้วยเข้าสู่เส้นทางบุญนะครับ
ใช่ค่ะก็ปีนี้อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะคะ
เดินทางไปที่วัดแพร่ธรรมรามอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
พร้อมกับครอบครัวเข้าพบหลวงพ่อกัณหาสุกาโม
เจ้าอาวาสวัดแพร่ธรรมารามก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบท
ได้ฉายาว่าพระชะลออิสโรค่ะ
นายชะลอเกิดเทศบอกว่าสาเหตุที่เลือกเข้ามาบวชที่วัดนี้
เพราะว่าศรัทธาในหลวงพ่อกัณหาเจ้าอาวาส
แล้วก็ตั้งใจจะมุ่งเรียนรู้ปฏิบัติธรรม

ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามอำเภอวังน้ำเขียว
ที่นครราชศรีมาซึ่งเป็นวัดสาขานะคะ
แล้วก็คาดว่าจะอยู่ปฏิบัติธรรมต่อให้นานที่สุด
เท่าที่จะทำได้จนกว่าร่างกายจะไม่ไหว
ส่วนทางด้านนางสาวกุมาริกาเกิดเทศ
ลูกสาวเนี่ยนะคะก็บอกว่าครอบครัวยินดี
แล้วก็สนับสนุนการอุปสมบทของคุณพ่อ
ถ้าคุณพ่อทราบซึ้งในรถพระธรรมไม่ศึก
ครอบครัวก็ยังคงสนับสนุนยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง

ก็มีลูกน้องเก่าหลายคนค่ะที่อยู่ที่จังหวัดแพร่มาร่วมงานด้วย

พระชะลอเคยถูกจำคุกในคดีอยู่ในเรือนจำบางขวางมา สิบเก้า ปี
กับคดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
เราก็เรียกติดปากนะว่าป่าลอป่าลอเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วก็ยังมีคดียักยอกเพชรซาอุแล้วก็คดีอุ้มนายสันติศรีธนขัน
จนกลายเป็นที่มาของการถูกถอดยศจากยศพันตำรวจโท
แล้วก็ถูกเรียกเงินเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพร
แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นนายทัชพลเกิดเทศ
จนต่อมาเนี่ยนะคะก็มีคุณสมบัติได้รับสิทธิ์พิจารณาให้พักโทษตามเงื่อนไขแล้วก็ระเบียบของกรมราชทัณฑ์
ออกจากเรือนจำบางขวางปี สองพัน
หลังจากนั้นก็มาใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวที่บ้านสวนชะลอเกิดเทศในอำเภอพบพระที่จังหวัดตาก
แต่ก็ต้องนั่งอยู่บนวิวแชร์ตลอดเวลาค่ะ
เพราะว่าขาข้างซ้ายไม่สามารถที่จะเดินได้ตามปกติ
ทีนี้คดีเก่าเรื่องเพชรซาอุเนี่ยเริ่มแรกต้นเหตุที่รับรู้ก็คือที่จังหวัดแพร่นะครับ
ทีนี้เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่าก่อนหน้านี้นายเกรียงไกรเตชะโม่งก็บวชที่วัดนี้
ที่จังหวัดแพร่นี่แหละฮะมาจนถึงพระชะลอพระชะลอก็บวชที่จังหวัดแพร่นะครับคือ
พระชะลอก่อนหน้านี้ที่เป็นป่าลอได้ไปร่วมงานอุปสมบทของนายเกรียงไกรเตชโม่ง
ได้เป็นผู้ต้องหาคดีเพชรสาอุที่วัดท่ามะเกวนอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
แล้วก็พูดถึงเรื่องของกรณีเพชรสาอุ
บอกว่าถือว่าเป็นสิ่งอาถรรพ์ต่อผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของ
โดยได้เดินทางไปร่วมงานบวชของนางเกรียงไกร
เพราะถือว่าเป็นการถ่ายบาปล้างอาถรรพ์ที่ตนได้รับเหมือนกัน
พร้อมทั้งเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดท่านก็ตัดสินใจมาบวชที่วัดที่จังหวัดแพร่เหมือนกันนะครับ
ก็คดีเพชรสาอุเป็นคดีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ของพลตำรวจโทชะลอเกิดเทพจากผู้พิทักษ์สันติราช
กลายเป็นผู้ต้องหาที่ถูกตัดสินประหารชีวิต
แล้วก็ท้ายที่สุดถูกลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
และท้ายที่สุดก็ถูกลดโทษเนื่องจากเป็นผู้สูงอายุ
และท้ายที่สุดชีวิตของป่าลอท่านก็บอกว่าท่านขอบวชเป็นพระ
เพราะถือว่าเป็นบั้นปลายชีวิตที่จะเข้าสู่เส้นทางบุญ